แต่ว่าเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ที่โคราช
อายุสามสิบเก้าปีมีสามีแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยกันเนี่ยแหละ
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาสิบสามพฤศจิกายน
เห็นที่หลังไหมมีผ้าก๊อสที่หมอทำแผลให้แล้วอะ
ถูกลูกดอกปักเข้าไปกลางหลัง มันพุ่งมาจากป่าหลังบ้าน ค่ะ
แล้วทะลุสังกษีบ้านเข้าที่หลังปึ๊กเข้าไปเลย

เขาเอาไว้พวกยิงหนู ยิงสัตว์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ตรงปลายมันเนี่ยออกจากแผ่นหลังไว้ก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าขึ้นรถไม่ได้นั่งไม่ได้ค่ะ

ทีนี้มันก็ต้องมาหากันสิว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนยิงเข้ามา เออ อืม

ผู้ที่บาดเจ็บนะครับชื่อนางสาวสาธิการกระบัดทองอายุสามสิบเก้านะครับ
เป็นชาวบ้านทรัพย์หวายตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

คือคืนวันนั้นประมาณสามทุ่มสิบสามพฤศจิกายน
เธอบอกว่าเธอกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เปรย์หน้าบ้าน
อยู่อยู่มีลูกดอก ที่เป็นลูกดอกเหล็กด้วยนะ
พุ่งมาจากป่าอ้อยทะลุฝาบ้านที่เป็นสังกษี
ปักเข้ามาที่กลางหลังเธออย่างจัง
ก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงดังลั่นเลย
แล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน

ลูกดอกเหล็กอันนี้เนี่ยที่ปักที่กลางหลังของเธอนะฮะ

หรือว่าจะหนูที่มันวิ่งเข้ามาที่บ้งที่บ้าน

ใช่คือเขาบอกเหมือนเป็นลูกดอกเหล็ก
ที่เขาใช้ล่าสัตว์ใช้ยิงหนูอะไรแบบนี้เลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มสิบสามพฤศจิกายน

สามีของนางสาวสสิการ
เขาก็ไปดูแลเมียอยู่ที่โรงพยาบาล
และในวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยไปดูที่บ้านหน่อย

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขก็ไปนะครับ
อยู่ติดกับห้องครัวแล้วจะมีแผ่นสังกษีกั้นอยู่
แถวนี้ฮะที่ลูกดอกมันพุ่งปุ๊บเข้ามาเนี่ย
คืนนั้นเธอนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้นะครับ
ขณะที่กำลังดูพื้นที่อยู่นะ
อยู่ดีตำรวจชุดสืบสวนสพนสาหร่ายเจ้าของพื้นที่
นำตัวนายมนตรีฟุ้งถือทรัพย์อายุยี่สิบเก้าสามีของ คนเจ็บ
นี่ฮะ อันนี้ตินะเสื้อดำเนี่ย เสื้อขาวนี่คือสามีคนเจ็บนะครับ
มาที่บ้าน คุณกิติศักดิ์ก็ถามตำรวจว่าเอ๊ะอันนี้คุมตัวมาเรื่องอะไร
สามีของคุณสสิการที่บาดเจ็บเนี่ยถูกแจ้งข้อหาไว้แล้วก็จับกลุ่มข้อหา
คือเสพยาบ้า แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
มันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ แต่ที่มาวันนี้มาที่บ้านเนี่ย
บ้านของตัวเองที่อยู่กับภรรยาเนี่ยก็คือเพื่อให้มาชี้จุดที่ลูกดอกปืนยิงหนู
ไปพุ่งเข้าใส่หลังของเมียตัวเองตกลงแล้วก็คือมันเกิดจากสามีของตัวเอง
ค่ะแต่สามีเขาบอกไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวรอฟังนะว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ยังไง เขาบอกมันไม่ได้ตั้งใจอะ
แต่ไอ้สองวันที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้บอกไงอืมว่ามันเกิดจากความไม่ตั้งใจของเขาค่ะอ่า
มนตรีบอกว่าอย่างนี้ครับคืนวันเกิดเหตุคือคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ
เขานำปืนยิงหนูที่ใส่ลูกดอกเอาไว้เตรียมเอาไว้จะไปล่าหนู
ก็วางปืนพิงไว้กับประตูหลังบ้าน ประตูเนี่ยมันเปิดอยู่ อืม
เขาก็ไปเข้าห้องน้ำ ส่วนภรรยาก็คือศาสิการ
นั่งเล่นมือถืออยู่บนเปรยวนจากนั้นเขาก็ออกมาจากห้องน้ำ
เป็นจังหวะเดียวกับที่ลมมันพัดพอดีค่ะพอลมมันพัด
ประตูที่เขาเอาปืนพิงเอาไว้มันถูกลมพัดจากเปิดเป็นปิด
ลูกดอกยิงหนูมันพุ่งใส่หลังภรรยา ฮะ อื ม
ภรรยาก็ รีบวิ่งลุกออกจากเปรย์ไปตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่แถวหน้าบ้าน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาดูพบว่าลูกดอกเนี่ยโอ้โหมันปักอยู่ที่หลังอะ
แล้วก็พาขึ้นรถ ก่อนจะขึ้นรถเอาครีมมาตัดลูกดอกที่มันเลยจากหลังออกมาออกก่อน
เดี๋ยวนั่งไม่ได้ใช่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มนตรีบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ
หลังเกิดเหตุเขาก็ช่วยภรรยาแล้วก็เฝ้าอาการของภรรยาอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ก็ต้องไปหากันต่อฮะแต่ทีนี้เอาแล้วกลับเมียกับเมียจะเคลียร์กันยังไง ใช่ไหมก็เนี่ยฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็เลย ลองติดต่อไปหา ผู้เจ็บนะฮะก็คือสัสิการนะครับ
แล้วก็ให้นายมนตรีเนี่ยพูดคุยด้วย ก็คุยกันทางโทรศัพท์นะครับ
ซึ่งคุณสถิการบอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกปืนเนี่ยมันพุ่งมาจากตรงไหนและใครยิง
แต่ตอนนี้ รู้แล้วว่าใครแต่ปืนมันหายไปไหนเธอก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเธอไม่เอาเรื่องนายมนตรีสามีก็แล้วกัน
แต่ตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
ขอไปอยู่ที่อื่นก่อน อ่าเดี๋ยวฟังเสียงตอนนี้เขาคุยกันนะฮะ เขาโดนจับอยู่เนี่ย อ๋อก็เขาไม่เอาความแกก็เขาก็บอกอยู่ ก็คือเขาอยากรู้ต้นตอสา
เหตุอะไรไม่รู้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ หลังท่าท่าแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้เสียงมันดังค่ำค่ำมา
แล้วก็คิดว่าเขาโยนก้อนหินพอคำไปที่หลัง
เฮ้ยลูกกระสุนปักเฮ้ยใครยิงกูยิงกูทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้คิดใครเลยแฟนก็เลยวิ่งออกมา
อยู่ในบ้านก็วิ่งออกมามึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็วิ่งออกมาพ่อก็บอกใครทำทำลูกกูทำไมอะไรอย่างนี้
ตอนแรกเขาจะไปยิงหนูแล้วเขาก็เอาปืนวางไว้หน้าห้องน้ำก่อน
แต่ยังไม่ไปยิงค่ะไอ้เขาก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน
เราก็เลยเดินออกมามานั่งหน้าบ้านดูลูกหลานกินอันนี้กัน
งานวันเกิดกันแต่ได้ยินเสียงมันพุ่งพังมา
เหมือนแบบเหมือนรัวเหมือนคว่างก้อนหินหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความเพราะเรานอนโรงพยาบาลแค่สองคืนเนอะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าใครยังไงเป็นสาเหตุมาจากอะไรตรงไหน

ใช่ค่ะแต่เธอบอกว่าประโยคแรกที่พูดก็คือใครยิงกูยิงกูทำไม
แต่ไม่ได้หมายถึงสามีนะพูดขึ้นมาลอย
ตอนนั้นไม่รู้ไงใช่มืดด้วยแต่สามีก็เงียบ

ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็รู้แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวตำรวจเขาก็สพนสาหร่ายก็คงว่ากันไปนะฮะ
แต่น่ากลัวจริงจริงนะคะแล้วก็เข้าหลังถ้าเกิดไปโดนจุดสำคัญอะ
โอ้โหกระดูกสันหลังโอ้โหน่ากลัวนะใช่นี่ยังดีที่เจ็บนิดเดียวนะคะ